ที่ตะมนต์ห้วยโป่งอำเภอเมืองจังหวัดระยองกันหน่อยนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณหนึ่งทุ่มที่ผ่านมานะครับ
แล้วก็ชุดกู้ภัยต่างเจ้าหน้าที่หน่วยต่างก็พยายามเข้าไปในพื้นที่นะครับ
ตามภาพที่มีการไลฟ์เฟซบุ๊กเอาไว้หลายหน่วยงานนะฮะ
ที่เราติดตามสถานการณ์ตอนที่เริ่มชมไทยรัฐนิวโชว์กันเมื่อช่วงสองทุ่มกว่าเนี่ยฮะ
ก็จะเห็นว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยพยายามเข้าไปในพื้นที่ที่ค่อนข้างมืดนะ
มืดแบบแล้วก็เป็นทางภูเขานะฮะซึ่งก็เข้าไปลำบากนะครับ
แต่ทีนี้เนี่ย เฮลิคอปเตอร์ที่ไปตกอยู่จะมีคนที่ไปกับฮอลำนี้กี่คน
แล้วชะตากรรมเป็นยังไงบ้างนะฮะหรือก่อนหน้านี้ก็มีกระแสข่าวว่า
เป็นเฮลิคอปเตอร์ของทางทหารสหรัฐหรือเปล่า
เพราะฉะนั้นความชัดเจนเรื่องนี้นะครับเราสอบถามจากท่านพันเอกวินไทยสุวารีนะครับ
ท่านโฆษกกองทัพบกนะครับสวัสดีครับท่านพันเอกวินไทยครับ

ครับ สวัสดีครับคุณภาคภูมิคุณเขมสอนครับ ครับ
ท่านครับตกลงเฮลิคอปเตอร์ที่ตกที่ระยองตอนนี้ ไม่ใช่ของกองทัพจะไทยหรือว่าสหรัฐใช่ไหมฮะ
ครับก็ยังไม่ยืนยันเพียงแต่ว่าผมผมเนี่ยในส่วนของกองทัพบกเนี่ยก็ได้เช็คกับหน่วยที่เขา เกี่ยวข้องกับเรื่องการบินนะ
เห็นบอกว่าไม่ใช่ทั้งของกองทัพบกกองทัพอากาศไม่ใช่เฮลิคอปเตอร์ของราชการเลยเพราะจะไม่บินในเวลากลางคืน
คือตรงนี้เองก็ยังต้องรอยืนยันผมว่าจะดีกว่า
แต่ว่าผมเองก็ติดตามข่าวอย่างไม่เป็นทางการของเหล่าทัพอื่น
หรือของ ของหน่วยราชการอื่นเนี่ยก็ไม่พบว่าว่ามีบินในช่วงกลางคืนนี้
ไม่ได้หมายความว่าอาจจะไม่มีบินเลยนะแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะไม่ค่อยไม่ค่อยบิน
แต่ว่า ในเฮลิคอปเตอร์ในทางทหารบางทีก็อาจจะต้องมีเรื่องของการฝึกตั้ง
แต่ช่วงนี้ก็ยังไม่มีนะครับปกติแล้วการบินของหน่วยราชการ
เขาก็คงจะต้องมีบันทึกการบินตอนนี้หน่วยราชการก็ไม่ไม่มีหน่วยไหน
แจ้งว่ามีภารกิจของของ การบินของอากาศยานในสังกัดตัวเองครับ
แล้วตรวจสอบกับทีมฝึกคอปราโกดไหมคะ
ว่าใช่ส่วนหนึ่งของผู้ที่มาฝึกคอปราโกในบ้านเราไหมคะ
ข้อมูลเบื้องต้นเนี่ยอย่างไม่เป็นทางการเนี่ยก็ยังไม่ได้รับการยืนยันว่าว่ามีภารกิจในตอนกลางคืนนะครับ
ของของสหรัฐเองเขาก็ยังยังก็คือยังจอดอยู่ใน ท่าอากาศยานไม่ได้มีภารกิจเหมือนกัน ครับ
อย่างฮอของสหรัฐที่มาฝึกคอปราโกนี่เขาจอดที่ไหนฮะท่าน

ดังนั้นตอนนี้ทางกองทัพได้เข้าไปช่วยเหลือ
หรือว่าเป็นหน้าที่ของกู้ภัยหรือว่าคนในพื้นที่ของตำรวจ
น่าจะเป็นในส่วนของพื้นที่นะครับ
เท่าที่ติดตามเนี่ยเห็นว่าทางกู้ภัยในในพื้นที่
เขาก็กำลังจะเข้าไปที่ไปที่จุดที่ว่าเห็นประกายไฟ
แต่ว่าก็ผมเองก็ตามอยู่ก็ยังไม่ได้มีรายงานกลับมาครับ
หรือว่าค่ำเขาเขาขึ้นบินกันไหมฮะหรือว่ายังไงฮะก็มี
ก็มีบ้างแต่ว่าส่วนใหญ่เพียงแต่ว่าเขาก็ถ้าถ้าไม่ไม่เท่าที่เห็นน่ะนะ
โดยจากแนวทางที่ผ่านมาส่วนใหญ่กลางคืนจะบินกันน้อยมากครับผม
แต่ก็ต้องมีนะถ้าอย่างอย่างพวกอากาศยานทางอาหารเนี่ย
ส่วนใหญ่เขาบางทีมันต้องมีฝึกหรือบางทีก็ต้องมีภารกิจกลางคืนบ้าง
ครับ อ่าเอาละครับ
แต่ว่าเอาเป็นว่าคือคล้ายกับว่าถ้าเกิดมันมีภารกิจเนี่ย

ขณะนี้ตรวจทางภาคเอกสารยังไม่มี
ครับคือตอนนี้ทางทางทหารต้องส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปดูไหมฮะ
เพื่อความชัดเจนหรือว่าหรือว่ารอรายงานจากทางจังหวัดหรือว่ายังไงอีกทีหนึ่ง
ขณะนี้เข้าใจว่าน่าจะตรงนั้นเองถ้าเป็นหน่วยที่อยู่ในพื้นที่ก็มีนะครับ
เข้าใจว่าหน่วยในพื้นที่ก็คงคงกำลังดำเนินการกันอยู่
ผมเองอยู่ตรงส่วนกลางเนี่ยผมไม่มั่นใจเหมือนกัน
แต่เข้าใจว่าเท่าที่ติดตามดูเนี่ยก็ในพื้นที่เองเขาก็เขาก็รับทราบแล้ว
ก็กำลังประสานอะไรกันอยู่ครับผม
ทางกู้ภัยบอกว่าคือยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเป็นอากาศยานประเภทไหน
ผมไม่ไม่ได้รับการยืนยันนะว่าจะเป็นเฮลิคอปเตอร์ด้วยซ้ำครับผม
แต่ว่าที่เห็นเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าเห็นเห็นเหมือนกับจุดที่มีเพลิงลุกไหม้อยู่บนบนบนเขาอะครับ ครับ อ่าครับเอาละครับ ค่ะ
อาจจะต้องต้องชัดเจนกว่านี้ก่อนครับผมครับครับ
ขอบพระคุณนะครับสำหรับข้อมูลเบื้องต้นนะครับท่านครับ

ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ท่านพันเอกวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกนะครับ
ข้อมูลจากท่านโฆษกองทัพบกณขณะนี้ก็คือยังไม่ยืนยันว่าเป็นเฮลิคอปเตอร์ของทั้งกองทัพไทย
หรือว่ากองทัพสหรัฐที่มาฝึกคอปราโกสองพันยี่สิบอยู่ในขณะนี้
ยังไม่ยืนยันด้วยซ้ำว่าเป็นเฮลิคอปเตอร์หรือเปล่าว่าเป็นอากาศยานชนิดไหนที่ตกนะคะ
โดยทางพื้นที่นะครับที่จังหวัดระยองนะครับทางจุดที่ตกเนี่ยคือที่เขาคีรีที่ตำบลห้วยโป่งอำเภอเมืองจังหวัดระยองเนี่ย
เจ้าหน้าที่กำลังเข้าพื้นที่อยู่แต่ก็อุปสรรคก็อย่างที่ท่านเห็นความมืดนะฮะความเป็นภูเขา
เดี๋ยวความชัดเจนก็คงจะออกมาว่าตกลงแล้วเป็นอะไรยังไงแล้วก็มีผู้ที่ไปกับเฮลิคอปเตอร์
หรือว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ลำนั้นหรือไม่ ครับ นะคะ มาดู